อุบัติเหตุบนท้องถนนยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคะมีอีกสองเหตุการณ์ที่วันนี้จะนำมาเล่าสู่กันฟัง
และยังถามหาผู้รับผิดชอบอยู่เลยนะคะเหตุการณ์แรกที่เพชรบูรณ์ค่ะ
เป็นผู้ชายขับรถไอศครีมย้อนสอนแล้วก็ถูกรถปาเจโร่สปอร์ตชนเข้าอย่างจัง
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดตากค่ะรถเก๋งฝ่าไฟแดงมาทางตรงชนกับมอเตอร์ไซค์
ขณะที่กำลังเลี้ยวข้ามแยกคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่เป็นนาทีที่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดงเลี้ยวมาตามสัญญาณไฟเขียว
ออกมาแล้ว เนี่ยค่ะแล้วรถคันนี้มาทางตรงนะคะ
รถเก๋งสีดำไม่ทราบยี่ห้อกับทะเบียนฝ่าไฟแดงมาก็ประสานงากันอย่างจัง
อันนี้คือประมาณใกล้ๆเที่ยงคืน ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ตุลาคม
แล้วพอเกิดเหตุเนี่ยรถยนต์ก็ขับหนีมุ่งหน้าไปทางเหนือ
โดยที่ไม่ลงมาช่วยเหลือด้วยนะคะตอนนี้ยังไร้วี่แววเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้คุณสหรัฐแดงสินนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชนแล้วเนี่ยเขาก็สลบไม่ได้สติเลยเข่าซ้ายหลุดกระดูกนิ้วมือขวาหลุดจากเบ้า
เลือดข้างในสมองสองจุดต้องรักษาอยู่ในโรงพยาบาลกว่าสองสัปดาห์ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าผ่านมาเกือบเดือนแล้วเพราะมันเกิดขึ้นสิบสามตุลาคมนะคะ
ตอนนี้ยังติดตามคู่กรณีไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเบาะแสนะคะ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์หรือใครที่มีเบาะแสก็ขอให้ให้ข้อมูล
เพื่อที่จะติดตามคู่กรณีมารับผิดชอบสองเดือนค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ในสภาพนี้
ยังต้องรักษาตัวอีกยาวนะคะอันนี้คือเหตุการณ์แรก
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
รถขายไอติม นะคะ รถไอศครีมพ่วงข้างคันนี้อ่า ครับ โอ้
ค่อยออกตัวแต่เขาย้อนสอนไงฮะจะไปฝั่งตรงข้าม
ก็อย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งรถทั้งคนเนี่ย
เด็นไปคนละทิศคนละทางไอศครีมก็หล่นกระจายเต็มถนนนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เป็นรถไอศครีมเนี่ย
เขาขับรถจะไปทำงานก็มาตามปกติแต่ว่ารถไอติมคันนี้ขี่ย้อนสอนมา
เขาก็พยายามจะเบรกแล้วเบรกเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่รอด
สุดท้ายประสานงากันไปเต็มๆนะคะ ตอนนี้ตำรวจสภ.ครับ หนองไผ่เก็บหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะคะ
เรื่องของกฎจราจรนะอย่าคิดว่านิดเดียวนะคุณผู้ชมค่ะมัน
พอมันเกิดเรื่องมันก็เสี้ยวนาทีนั้นแหละค่ะที่เราคิดว่านิดเดียวนั่นแหละ
นะคะ อืม ดูจากภาพรถไอศกรีมจะ ย้อนสอนไปไหนผมเห็นไหมโอ้ถ้าย้อนนี่ย้อนไปไกลมากเลยนะ อ่าค่ะ